เพราะว่าอันนี้ก็ชนเสาไฟเหมือนกันของคุณเมื่อกี้ลบบุรี
ดิฉันจะเล่าเดี๋ยวที่ชนบุรี ซึ่งรถกระบะคันนี้เขาขับมาก็ฝ่าสายฝนมา
ปรากฏว่าไปชนกับเสาไฟฟ้ายังไม่จบค่ะ
ตอนที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์เนี่ยรถกระบะอีกคันนึงตามมา
เอาเห็นอุบัติเหตุใช่ไหมชะลอดูเหตุการณ์
มอเตอร์ไซค์ที่มาข้างหลังชนไปกับกระบะที่ชะลอดูเหตุการณ์ล่ะค่ะ
กลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่เกิดขึ้นนี่ตำรวจสภ.ดอนหัวล่อ
พอเขาได้รับแจ้งเหตุนะว่ามีเหตุการณ์กระบะชนเสาไฟ
มีคนเจ็บแล้วก็มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีกผู้บาดเจ็บเนี่ยมีสองราย
จุดตรงนี้คือถนนสุขประยูนค่ะขาเข้าเมืองชนบุรี
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบเลย
หงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้
คนขับเนี่ยคือนายรัฐนกฤษสังเอี่ยม
อายุสามสิบแปดปีค่ะโอ้ยบาดเจ็บ
เคล็ดขัดยอกปวดตามเนื้อตามตัว
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
นี่ตอนที่เอาตัวคนเจ็บออกมาคนขับเนี่ยนะคะ
กำลังจะนำส่งโรงพยาบาลทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ย
ข้างหน้าทำไมมีไฟเยอะแยะทำไมคนมุงเยอะไปหมด
เกิดอุบัติเหตุเหรอเอาชะลอดูเหตุการณ์หน่อยละกัน
กู้ภัยก็ต้องผสมพยาบาลนำตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์
ส่งโรงพยาบาลชนบุรีเป็นรายที่สอง
ทีนี้ถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
คุณชัยสิทธิ์บอกว่าเห็นนะว่ารถกระบะขับมาปกติแล้วฝนมันตกไง
เห็นกระบะเสียหลักไปชนเสาไฟสองทางบนเกาะกลางถนน
แล้วรถก็หมุนทะไหลมาแบบนี้

ไฟ ข้ามเลนชนเสาไฟก่อนพอข้ามเลนมาแล้วก็พลิกคว่ำหมุนหมุนมาทางนี้เลยแล้วก็มาชนเสานี่สุดท้าย หมุนมาไกลลากหมุนมาไกลแล้วก็มาชนเสานี่นั่นไม่หยุดนะ ข้ามเลนมานะ หมุนมาไกลงั้นนะ อันนี้ก็เล่าเหตุการณ์กระบะคันแรกที่พุ่งชนนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์สีบรอนซ์เนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
เดี๋ยวตำรวจเนี่ยต้องสอบคนขับกระบะเพิ่มเติมนะทั้งคันแรกทั้งคันสอง
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ